ตอนนี้ปลาเข้าไป เก้าพัน กว่ารายแล้วนะ
แต่หมื่นอีกแล้วนะ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายตาย หกสิบเจ็ด ราย
ไม่มีรถเลยจริงแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านมานะครับ
แล้วมีภาพน่าหดหูใจฮะ
มีกลุ่มคนไปรอเตียงอยู่ข้างโรงพยาบาลดัง

และใกล้ถังขยะคือท่อระบายน้ำทิ้ง
ท่อน้ำเสียคนสวดยับเลยกับการเห็นเหตุการณ์นี้

พานด่าไปยังรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า รอบนี้
นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
แล้วไอ้ถุงแดงเขาใส่ขยะติดเชื้อ